ปัญหาเพื่อนบ้านกับที่จอดรถ
โอ้โหคราวนี้เนี่ยก็เป็นปัญหาที่เพื่อนบ้านคนนี้ตัดสินใจไปแจ้งความแล้วค่ะ
เพราะว่าคุยกันไม่รู้เรื่องจริงเพื่อนบ้านข้างเนี่ยจอดรถล้ำหน้ามา
แล้วทำให้เขาออกจากบ้านไม่ได้ค่ะ

ผมจอดรถไม่ได้ผมขยับออกสิครับ

เดี๋ยวตำรวจมาครับไม่เป็นไรครับ
เนี่ยค่ะคือคุณผู้ชมดูการจอดรถแบบนี้เนี่ยนะคะ

แล้วเห็นเสาต้นสีส้มไหมมันก็เป็นเส้นแบบเหมือนกับเป็น
เส้นแบ่งบ้าน อ่า แล้วนี่ถ้าถ่ายจากบ้านของผู้เสียหายที่เขาถ่ายออกไปเนี่ย
รถของเพื่อนบ้านจอดมาเกินเหมือนกับครึ่งบ้าน
คือคือเดี๋ยวนี้ปัญหาเรื่องนี้มันเป็นปัญหาโลกแตกจริง
เพราะว่าบางทีเนี่ยบ้านเนี่ยพื้นที่ด้านหน้าความกว้างมันจอดรถได้คันเดียว
หรือว่าบางบ้านมีกิจกรรมตรงลานหน้าบ้าน
ก็เอารถมาจอดข้างหน้า อะไรอย่างนี้
ปัญหามันคือที่จอดรถไม่ได้ไว้จอดรถ
แล้วมันก็เลยกลายมาจอดหน้าบ้านแล้วมันล้ำมันล้ำหน้าบ้านคนอื่นเข้าไป
แล้วยิ่งเดี๋ยวนี้บางบ้านไม่ได้มีรถคันเดียว
ใช่ค่ะแต่พี่คนนี้เขาบอกว่าเขาออกไม่ได้
เขากลัวว่าวันดีคืนดีเนี่ยถ้าเกิดว่ามันจะต้องไปโรงพยาบาล
หรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยแล้วออกไม่ได้เนี่ยมันจะมีปัญหา
แล้วเคยคุยกันแล้วนะคะก็ไปปรึกษาคนนู้นคนนี้ทนายเอง
พอคันเอาต้นไม้มาตั้งเนี่ยนะคะก็โดนยกออกอืม
ก็เลยเป็นที่มาของการโต้เถียงอย่างที่เราเห็นในคลิปนะคะ
วันนี้เราไปในบ้านหลังที่มีปัญหานะคะพบว่าสองหลังนี้เนี่ยเป็นทาวน์เฮาส์ที่อยู่ติดกันหน้าบ้านเนี่ย
มีการพ่นสีแบ่งแนวเขตหน้าบ้านชัดเจนเลยนะ อ่า โอ้ คือกว่าจะมาถึง
กว่าจะมาถึงการพ่นสีแบ่งเขตมันคงมีเรื่องมาเยอะแล้วล่ะ
แต่มันจะจบหรือเปล่านะคุณนัทพงศ์พ่นสีแบ่งเขตไว้ชัดเจนเลยมันจะจบหรือเปล่า
มีการเอากระถางต้นไม้เอาถังขยะมาวางไว้เพื่อไม่ให้เพื่อนบ้านจอดขวางนะคะ
แล้ววันนี้วันนี้เนี่ยผู้ร้องเรียนเข้าไปที่สนลาดพร้าวไปแจ้งความดำเนินคดีกับเพื่อนบ้านคนนี้ด้วย
ในข้อหาก่อความเดือดร้อนรำคาญนะคะเขาให้ข้อมูลแบบนี้เขาซื้อบ้านหลังนี้ไว้นานแล้ว
แล้วไปอยู่จังหวัดมาหลายต่างจังหวัดมาหลายปีเพิ่งจะย้ายกลับมาปีนึงเท่านั้นแหละ
ก็เจอปัญหานี้มาตลอดเลยเขาตั้งคำถามบอกเพื่อนบ้านตั้งใจก่อกวนหรือเปล่า
เพราะว่าในบ้านเองก็สามารถจอดรถได้แต่ถ้าจะจอดหน้าบ้านเนี่ยคือถอยไปอีกนิดนึงก็ได้นะ
มันไม่กินพื้นที่หน้าบ้านเขาเขาก็จะได้เอารถออกได้
พื้นที่ของผมมันเป็นพื้นที่สาเป็นที่ส่วนบุคคล ไม่ใช่พื้นที่สาธารณะ
กฎหมายเอาผิดในพื้นที่ส่วนบุคคลไม่ได้แล้วหมู่บ้านหลายหมู่บ้านก็ไม่มีนิติมานานแล้ว
แล้วอย่างนี้ประชาชนจะอยู่ยังไง จะทะเลาะกันเองสู้กันเองใช่ไหม
ผมก็พยายามจะเรียกร้องสิทธิ์ของตัวเองเท่านั้นเองผมพยายามปกป้องสิทธิ์ตัวเองเท่านั้นเอง
ผมไม่ได้รังแก่ใครคนนี้เขาก็จอดในบ้านได้แต่เขาไม่ยอมจอด
เขาจะจอดหน้าบ้านให้ได้ด้วยเหตุผลว่าสะดวกสบายอะไรต่าง
ถ้าเขาจะจอดหน้าบ้านเขาเขาปิดทางสัญจรของเขาเท่านั้นเอง
เราก็ปิดทางสัญจรของเราได้แต่ก็ต้องไม่ทำให้คนอื่นเขาเดือดร้อน
คือการมีปัญหากับเพื่อนข้างบ้านมันเป็นศัตรูที่เหนื่อยที่สุดแล้วครับ
คือถ้าใครมีปัญหาเพื่อนข้างบ้านผมบอกไว้เลยใครมีเพื่อนข้างบ้าน
ดีถือว่าถูกรางวัลที่หนึ่งแล้วครับ
นี่ไงผมบอกแล้วว่ามันเป็นปัญหาคลาสสิกเพราะก้มลงไปดูในเพจที่เรากำลังกำลังไลฟ์อยู่
มีคุณผู้ชมเจอปัญหาแบบนี้เยอะเลย
เพราะอะไรรู้ไหมเพราะเรากลับบ้านทุกวัน
ถ้ากลับบ้านไปเจอปัญหาออกจากบ้านเจอปัญหาคือมันเจอปัญหาทุกวัน
ถ้าเกิดว่าได้เพื่อนบ้านที่ไม่ดีแล้วไม่เคารพ
สิทธิกันและกันนะคะก็ไม่รู้ว่าจะแก้ปัญหาได้หรือเปล่า
แต่เอาจริงนะคะใครที่กำลังแบบลุกล้ำสิทธิคนอื่นอยู่
วันนี้ทีมงานของเราไปคุยกับทนาย
ว่าคือกรณีแบบนี้คือถ้าไปถึงโรงถึงศาลนะแพ้นะ
ตัดสินมาแล้วบอกมันเป็นลักษณะการข่มเหง
รังแก่ผู้อื่นในที่สาธารณะ
มีความผิดฐานข่มเหงรังแก่ผู้อื่น
ต่อหน้าธารกำนันมีโทษจำคุกไม่เกินหนึ่งเดือน
หรือปรับไม่เกินหนึ่งหมื่นบาทหรือทั้งจำทั้งปรับนะคะ
ถ้าดูกราฟิกจากที่ทีมทีมข่าวเราทำมาให้ดูเนี่ยนะคะ
คือมันล้ำหน้าบ้านของเขาไปมันเกินเขต
เห็นไหมคะเห็นบ้านคู่กรณีสีเหลืองจอดล้ำเข้าไปในบ้านสีแดงเห็นไหมคะ

เนี่ยค่ะเพราะฉะนั้นก็อาจจะต้องเอากฎหมายเข้าไปคุยนะคะ